ดูข่าวกันไปเพลินเป็นไงหิวป่ะ
เหอะ เอองั้นไป

มีสิเจอหน้าผมอ้วนใหญ่แบบนี้

กินนี่ไหมล่ะขนมเทียน

ขนมเทียนไส้อินทผลัม ปกติเคยทานแต่ไส้เค็มที่เป็นถั่ว ที่จังหวัดชัยนาท
เฮ้ยแต่ที่นี่เขาไม่ธรรมดาไปที่สวนแห่งนี้นะครับสวนสิริมงคลอินทภารำ
ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสังขบุรีจังหวัดชายนาฏ
ไปเจอกับนี่เลยขนมเทียนที่เขานึ่งใหม่สดแกะออกมาแล้วโอ๊ยตกใจ
ทำไมไส้มันดูแปลกไม่เหมือนกับขนมเทียนทั่วไป
เพราะนี่คือขนมเทียนอินทภารำนะครับเขาเอามาแปรรูปไง
เพราะที่สวนแห่งนี้เขาปลูกอินทภารำ แล้วได้ผลผลิตที่ ดี อ๋ อ
เอามาแปรรูปแบบนี้ แกะไส้ออกมาพอลองทานเข้าไปนะ น่าทานมาก
มันจะหนึบอร่อย หวานๆด้วย หวานหวาน ธรรมชาติ
ใครไม่เคยเห็นต้นอินทภารำดูเอาไว้นะครับ นี่อินทภารำสดเป็นแบบนี้นะ
เขาขายด้วยนะอินทภารำสดเนี่ยแล้วบอกเลยนะว่าราคาดีมาก
นะคะดีจริงถูกต้องครับบางคนบอกโอ๊ยอินทภารำมันเป็นอย่างนี้เหรอ
บอกเลยว่าลองไปทานดูอยู่ที่จังหวัดชายนาฏนะครับ
ไปถามคนนี้ดีกว่าคุณสนองมงคลเมฆ
ซึ่งเป็นนักวิชาการสาธารณสุข ผู้ทำสวนอินทผลัมคนนี้ครับ
เขาเล่าว่าตนเองเนี่ยนะปลูกอินทภารำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เพราะว่าชอบในรสชาติที่หวานกรอบของอินทภารำ
คือถ้าเป็นแบบสดมันจะหวานกรอบ ใช่
แล้วพอปลูกไปปั๊บเนี่ยนะครับได้ผลผลิตที่ดีอย่างที่ผมบอก
แล้วก็นำมาแปรรูปเป็นอาหารอื่นเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม
ตอนนี้เห็นไหมที่เขาดูดกิน
เทใส่ลงไปในขวดแก้วที่มีน้ำแข็ง
ชื่นอกชื่นใจน้ำอินทภารำนะครับ ค่ะ

แล้วก็ยิ่งตอนนี้มีขนมเทียนไส้อินทภารำเข้าไปอีก โอ้โห

คือต้องบอกว่าอินทภารำมันมีประโยชน์มากด้วยเอามาทำขนมอย่างนี้ไม่ต้องใช้น้ำตาลเลยนะ
มันหวานอยู่แล้ว เป็นหวานธรรมชาติด้วยค่ะ

เขาจะได้กินอินทภารำสดด้วย
อยู่หมู่สิบหกตำบลแพรกศรีราชาตำบลศรีราชาอำเภอ
สังขบุรีจังหวัดชัยนาธเขาเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดตลอดทั้งวันเลยทีเดียวเชียว
ส่วนวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
คือถ้าไปช่วงเย็นจะเจอกับพี่เขา
อะไรก็โทรไปสอบถามก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด หก หรือ ศูนย์
เจ็ด สี่ เก้า สาม เก้า เจ็ด หรือว่าใครสะดวกจะขอดูเฟซไปส่องหน้า เฟซบุ๊กเขา
ก็นี่เลยคุณสนองมงคลเมฆตามที่ขึ้นเอาไว้หน้าจอแบบนี้
ลองพิมพ์ไปดูในเฟซบุ๊กนะครับก็จะได้ดูว่าเอ๊ะสวนของพี่เขานะ
มันเป็นยังไงอยู่ตรงไหนแล้วมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่เกี่ยวกับอินทภารำ
แต่อินทภารำที่สวนนี้ดกมากเลยนะคุณ
คืออย่างที่บอกว่าอินทภารำเนี่ยมีประโยชน์ก็คือช่วยบรรเทาเรื่องของโรคกระเพาะ ครับ
อาการปวดท้องหรืออะไรแบบนี้คุณ
คือมันเป็นผลไม้ที่สรรพคุณก็คือเหมือนแบบให้ความหวานด้วยใช่ไหม
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่รักสุขภาพเดี๋ยวนี้เขาก็จะนำอินทภารำมาแปรรูป
ผสมกับขนมเพื่อที่จะเพิ่มรสชาติความหวานให้มันแบบ
ไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มไป มีประโยชน์ด้วยอะไรแบบนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำมาหากินช่วงนี้ต้องบอกว่าดกมาก
ไม่เคยเห็นดกขนาดนี้เลยอะ จริง โอ้โหกองเบิ่มเทิมเลยสำหรับอินทผลัม
อะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับที่ให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้นะ
เผื่อใครสนใจไม่ได้แค่อยากซื้ออย่างเดียว
เผื่อใครมีไอเดียว่าอยากจะหารายได้เสริม ลองปลูกอินทผลัมดู ใช่แล้วก็ลองปรึกษาคุณพี่เขาดูได้นะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นสวนใหญ่เหมือนกันนะหรือว่าอยากทำขนมเทียนก็ไปลองชิมกันดูว่าอร่อย